ก่อนจะเล่าข่าวต่อไปนี้ถามคุณผู้ชมกันก่อน
เคยเจอเหตุการณ์แบบว่าไปจอดรถกลางสี่แยกใช่ไหม

มีคนมาขายของหรือมีคนมาเช็ดกระจก
แล้วพอเราปฏิเสธเนี่ยเคยถูกเขาทำอะไรกลับมาบ้างหรือเปล่า
เคยเห็นแค่หน้าบึ้งใส่แบบอารมณ์ไม่พอใจ
บางคนมีด่ากลับนะด่าเรานะ
ที่เราไม่ได้ยินยอมเขาก็มีการแบบตะโกนด่านะ

แล้วมีคนเดินมาขายดอกไม้
เขาปฏิเสธไปถูกเอาเหรียญกรีดรถนะครับ
คำถามคือเขาผิดด้วยเหรอที่เขาไม่ซื้อดอกไม้เนี่ย

นี่คือสภาพรถเก่งที่ถูกกรีดด้านข้างจนเป็นรอยยาวสักประมาณหนึ่งคืบฝ่ามือได้นี่แหละ
ทีมข่าวก็เลยเห็นภาพนี้เนี่ย ก็เลยติดต่อไปถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ผู้หญิงที่โพสต์ภาพเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนบ่ายสามโมงเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
เธอเนี่ยกำลังขับรถไปรับลูกแล้วก็ไปจอดรถติดไฟแดงอยู่ที่แยกศรีอายุทยา
แล้วตรงนั้นมันมีคนไปยืนขายดอกไม้คือดอกจำปี
เล็กเป็นช่อที่เขาห่อใบตองอะนะกรัมละยี่สิบบาท
เป็นผู้ชายคนหนึ่งอายุสักประมาณสามสิบปี
พอมาเสนอขายปุ๊บเขาไม่ได้ซื้อคนขายก็ยืนตื้ออยู่นานแหละ
แบบง้ออยู่ข้างกระจกเนี่ยครับจนสัญญาณมันไฟเขียว
เมื่อรู้แล้วว่าไม่ซื้อแน่ผู้ชายคนนี้โมโหงุดหงิดมาก
แล้วก็ได้ยินเสียงกระแทกอะไรกระแทกที่ประตูหนึ่งครั้ง
จากนั้นเขาก็ขับรถไปพอถึงที่หมายลงไปดู
โอ้โหเป็นรอยกรีดนะคุณผู้ชมและคาดว่าน่าจะเป็นเอาเอาเหรียญบาทนี่แหละไปกรีด
เพราะว่ารักษณะมันคล้ายแบบนั้นนะครับ
หลังเกิดเรื่องก็ไม่ได้แจ้งความแต่ว่าอยากเอาภาพนี้ไปโพสต์ให้คนได้รู้
เตือนภัยเพื่อนแล้วก็มีคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นเยอะเหมือนกันว่า
เคยเจอผู้ชายคนนี้แล้วเหมือนกันแต่ไม่ถึงกับกรีดรถเพียงแค่มาขอเงินเท่านั้น
เหมือนไปรบกวนเขาแหละนะครับโดยเธออยากให้เจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ไปแก้ไขปัญหาคนขายของตามสี่แยกหน่อยเพราะว่ามันเสี่ยงเสี่ยง
คนที่ไปขายอาจถูกรถชนได้ค่ะเสี่ยงทั้งคนที่ไปซื้อแล้วก็ไม่ได้ซื้อ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างนี้เขาไม่ซื้อแล้วไปทำเขาแบบนี้เขาผิดอะไร
คุณไปขายของอยู่ตามสี่แยกมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
แล้วเสี่ยงก็คือกฎหมายมันมีหรือเปล่าแต่คนไม่ทำตามหรือเปล่า
ควรจริงจังอย่างไรนะครับเพราะมีหลายครั้งที่คุณผู้ชมเคยเจอ
แบบบางทีเขาเดินมาเช็ดกระจกแล้วผ้าเขาก็ไม่ได้สะอาด
คือเช็ดแล้วไม่ได้สะอาดขึ้น เออแล้วเขาก็แบบต้องให้เงินเขาอะถ้าไม่ให้เขาก็จะแบบไม่พอใจแล้วก็แบบเหมือนเหมือนด่าทอเรามาแบบเนี้ย